คุณผู้ชมครับวันนี้จริงแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งต้องเข้าพิธี
ปรงผมแล้วก็บวชเป็นพระอุปสมบท
แต่ว่าจู่พ่อเขาป่วยกระทันหันต้องไปที่โรงพยาบาล
ลูกชายตัดสินใจก็ใส่ชุดนุ่งขาวห่มขาว
ให้คุณพ่อนั้นปรงผมถึงเตียงของคนไข้ที่โรงพยาบาล
ก่อนที่เข้าพิธีในช่วงเช้าของวันนี้ไปดูภาพบรรยากาศหน่อยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมนะฮะคุณพ่อมาล้มป่วยกระทันหันนะฮะ
คนที่บวชเนี่ยอายุสามสิบเก้าปีแล้วนะครับชื่อว่านายโกวิทยังจิตครับ
ต้องสวมชุดขาวแล้วก็ทำขันห้าแบบนี้
ไปกราบขอเข้ามาคุณพ่อคือนายวิหกยังจิตถึงเตียงคนไข้
ที่โรงพยาบาลกบินบุรีครับแล้วให้คุณพ่อนั้นปรงผมเป็นคนแรก
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับนายโกวิทตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่
เพราะว่าก็อายุเยอะแล้วยังไม่ได้บวชสักทีทางบ้านก็เตรียมงานเอาไว้เรียบร้อย
จะบวชวันนี้แหละครับจู่คุณพ่อล้มป่วยกระทันหัน
ต้องนอนที่โรงพยาบาลนะฮะจริงจริงแล้วเนี่ย
คุณพ่อก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะครับ
คุณพ่อเองก็เสียใจครับที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาร่วมงานบวชนะ
ที่จะมาถือเข้าของเครื่องใช้ของพระแล้วก็เป็นคนที่ตัดผมลูก
เอาลูกเข้าโบสถ์แบบนี้ทางญาติก็เลยตัดสินใจครับคุณผู้ชม
ให้ลูกชายนั้นใส่ชุดขาวนะฮะแล้วก็ไปให้คุณพ่อนั้นปรงผม
ถึงที่โรงพยาบาลนะคุณพ่อก็น้ำตาไหลแล้วครับ
ด้วยความดีใจอย่างน้อยก็ได้เห็นลูกเข้าพิธี
ถึงแม้จะอยู่ที่เตียงแล้วก็ตามทีแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวลูกก็จะกลายเป็นพระแล้ว
ดีใจครับซึ่งไม่เพียงแต่ญาติญาติเท่านั้นที่น้ำตาซึมคุณผู้ชม
ในโรงพยาบาลอะคนป่วยนอนอยู่ข้างญาติคนป่วยเองก็
ปลื้มปิ่มร้องไห้ตามตามกันนะมันเป็นบุญใหญ่ที่
พ่อแม่อยากจะได้รับไปนะฮะลูกก็ทำบุญใหญ่กับพ่อแม่ด้วยจากนั้นทุกคนก็
เดินทางกลับมาประกอบพิธีที่วัดวัดวาปีรัตนารามอยู่ที่กบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะตามประเพณีให้นาคนั้นล้างเท้าแม่
กราบขอคำมาแม่ให้แม่กับญาติช่วยกันปรงผมต่อ
แล้วก็โกนผมนาคให้เสร็จแล้วนาคเองก็ตะเวนไปขอเข้ามา
ผู้หลักผู้ใหญ่อโหสิกรรมอนุโมทนาบุญให้ต่าง
แล้วก็เข้าพิธีทำขวัญนาคแล้ววันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
นาคก็เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระเป็นที่เรียบร้อย
เราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยในครั้งนี้นะครับ